ขณะนี้ของอยู่ในมือผมนี่เป็นล้านล้านชิ้นเลยนะครับ นะครับ
ไทยจีนครับนี่ฮะ ราคา

มาดูครับ นี่ครับ
นะครับ

ตอนนี้นะคะกำลังมา รับ
รับของนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้ สองแสนชิ้นก่อนนะคะ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ
อันนี้มีใบ cer นะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ
แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ที่ใช้ในห้องผ่าตัดเลยนะคะ
แล้วก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ สามารถป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ
เชื้อโรคโคโรนานะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ป้องกันได้นะคะ
นี่ครับกำลังขนนะครับ กำลัง ขนกันแล้ว นะครับนะฮะอ่า กำลังขนนะคะ
มีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับ
ขอให้มีเงินกันนะครับ มีเงินจริงๆครับ
ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะ หน้าโรงงานนะคะ
ที่บ้านยังไม่มีแมสจะใช้กันเลย จะเอามาจาก
มันเป็นคลิป เก่า คลิป ตั้งแต่วันไหนครับ

นะ ใช่มันนานแล้ว มีอย่างเดียว
ใช่คือเขาต้องมาชี้แจงเขาเองคือเราไม่ทราบ

ครับเนี่ย อ๋อครับผม เอ่อเป็นแฟนกัน

จะให้เราตอบยังไงคือมันไม่มีจริง อ่า อืม แต่แต่

เล่าอะไรให้ฟังคือเรารู้ทุกเรื่องคือมันไม่มีจริง เอ่อ อืม

แมสที่ที่ไลฟ์สดนี้ไม่มีจริง
แว็บที่ไลฟ์สด มันมีแต่มันไม่ใช่ของเรา ครับ
เขาก็แค่ไปไลฟ์เพื่อเขาต้องการอยากขาย

มันก็มันก็ราคาสูงกันอยู่แล้วเราก็จะ
ตอนนี้พี่บอยเข้าไปจันทบุรีเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวแกมาเดี๋ยว มาพบมาพบที่

แกคงไปพบก็คงจะเป็นวันนี้ค่ะช่วงเย็นเพราะว่าทางผู้กำกับเขา

นะคุยกับภรรยาเขาแล้วนะครับ